ตีห้าครึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ลืมตาตื่นขึ้นมาดูความสวยงามของดอกไม้กันดีกว่า
ใช่ค่ะ ชมพูภูคา
เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่หายากที่สุดในโลกตอนนี้
และประเทศไทยมีอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน
แม้ว่าจะเป็นช่วงท้ายของฤดูหนาวแล้ว
แต่ว่ายังมีดอกไม้ให้ชมกันนะคะ

ดอกชมพูภูคานะคะเริ่มผลิดอกสีชมพู
บนอุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ
คาดว่าช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคม
ก็จะบานสะพรั่งต้อนรับนักท่องเที่ยวมากกว่านี้ด้วยนะคะ

ที่จะได้ชมดอกไม้ในช่วงปลายฤดูหนาวนะคะ

หายากที่สุดในโลกชนิดหนึ่งนะคะ
เคยพบในมณฑลยูนานของจีน

และพบอีกครั้งในประเทศไทยที่อุทยานแห่งชาติ
ดอยภูคาย้ำว่าแห่งเดียวเท่านั้นนะคะ
คุณสุวัสดิพรมสุวรรณเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
บอกว่าดอกชมพูภูคามีให้ชมเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
และปีนี้ออกดอกมากกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ
พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วในตอนนี้
สำหรับชมพูภูคาค่ะ จะออกดอกเป็นช่อตามปลายปลายกิ่งนะคะ
ดอกมีสีชมพูสดเมื่อบานดอกก็จะชิดกันแน่น
ทำให้ดูเป็นพุ่มสวยงามแบบนี้นะคะ
นักท่องเที่ยวก็สนใจสามารถไปเที่ยวชมกันได้นะคะ
จุดที่สามารถชมดอกชมพูภูคาได้สะดวกที่สุด
ก็อยู่ริมทางหลวงหมายเลข

ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยภูคา สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้จัดทำเป็นระเบียงไม้ยื่นออกไป
ก็ต้องทำจุดชมวิวออกไปนะคะเพราะว่าต้นเขาเนี่ยสูง
และจะออกดอกที่ปลายช่อ
แต่สวยนะเป็นดอกไม้ที่ สวยมาก อ่า
ทางอุทยานก็เลยจัดทำระเบียงไม้ยื่นออกไป

แต่ห้ามเอามือจับนะคะ

ที่ชื่อคนภาคกลางหรือภาคอื่น
อาจจะไม่คุ้นนั่นคือผักอีซึก อีซึก ค่ะอีสึก

ก็ชาวบ้านบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ได้เก็บผักอีซึกกลางทุ่งนาไปขาย

ผักนี้เขาบอกว่ามีประโยชน์นักเลยนะฮะ

แล้วก็นายวินัยบุญยิ้มนะครับชาวบ้านหมู่สิบสอง
ที่บ้านโคกรวดตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
กำลังขมักเขม่นกับการปีนขึ้นไปเก็บผักอีซึก
หรือว่าต้นพฤกษ์สร้างรายได้ในช่วงว่างเว้นจากการทำนาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
โดยผักอีซึกนี่เป็นไม้ยืนต้นนะฮะสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับ
ยอดผักมีลักษณะคล้ายยอดมรุมใบสีเขียวอ่อนสดใส
แล้วก็มักจะแตกยอดอ่อนช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับ
ชาวบ้านจึงเก็บยอดไปทำอาหารแล้วก็แบ่งขายสร้างรายได้
เลี้ยงครอบครัวได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
ยิ่งช่วงนี้ก็บอกขายดิบขายดีจนไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดในท้องถิ่นนะครับ
เนื่องจากเป็นที่นิยมรับประทานเช่นเดียวกับผักหวาน
เพราะว่าหนึ่งปีจะแทงยอดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ หาทานยาก

ผักอีซึกเป็นผักพื้นบ้านของอีสานเขา
แต่ว่าที่เพชรบูรณ์ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีสรรพคุณหลายอย่างมีประโยชน์หลายอย่างเหลือเกินนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของ ชื่อที่แปลกนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นชื่อต้นพลึกนะครับ
หรือว่าจะเป็นชื่ออื่นก็ตามนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านชาวอีสานเขาก็จะรู้จักกันดี
ในชื่อของอีซึกนั่นเองนะครับ ใช่เขาบอกว่าใบอ่อนยอดอ่อนของผักอีซึกเนี่ยสามารถนำ ประกอบอาหารอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ไปกินเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้อร่อยไม่แพ้ผักชนิดอื่นๆเลยกินแบบ สดๆนะฮะหรือจะนำไปต้มไปลวกอา ค่ะ
ไปย่างก็ได้นะครับไปปรุงอาหารอย่างอื่นก็ได้เช่นผัดน้ำมัน
แกงส้มแล้วก็แกงเลียงอีซึกนะฮะ
ซึ่งเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับ
ซึ่งนอกจากผักอีซึกยังมีประโยชน์ด้านอื่น
เช่นเมล็ดก็เปลือกนะฮะก็มีรสฝาด
ใช้เป็นยาสมานรักษาแผลในปากได้
รักษาแผลลำคอเหงือกหรือว่าฟันผูก

ส่วนเมล็ดนะครับใช้เป็นยารักษากลากเกลื้อนโรคเรื้อน
แล้วก็ทำเป็นยารักษาเยื่อตาอักเสบ

ทำให้เย็นได้ด้วยในช่วงหน้าร้อนแบบนี้

อีซึกอีซึกชื่อคล้ายมาจากญี่ปุ่นยังไงไม่รู้